จากนั้นจึงใช้แม่เหล็กแท่งในการคัดแร่ เพราะแม่เหล็กจะดูดแร่เหล็กแยกออกมาจากกองดิน
อาจจะรู้ว่าแร่มีแร่เหล็กแร่กที่จะสามารถรับทรัพย์ที่จะสามารถปล่อยให้กัน
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน